ถ้าพูดถึงสงกรานต์เนี่ยเราก็ต้องพูดถึง วันไหล
อ่าวันไหลอ่าใช่ถูกต้องเมืองชนเลย เมืองชนเลย เมืองชนเลย
เล่นน้ำยาวๆกันไปเลย คุณจะไม่เชื่อเลยนะคะว่า
วันไหลของชลบุรีตอนนี้คือวันที่ เก้าถึงยี่สิบสาม เมษายน โอ้
นี่ไง ไหลแบบ ไหลแบบไหลสุดนะคะ
จากในเทศกาลสงกรานต์นะคะประชาชนส่วนใหญ่ต่างหวังว่า
ปีนี้เนี่ยจะสาดน้ำกันให้ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
หนึ่งในสงกรานต์ที่มีชื่อเสียงก็คือวันไหลชลบุรีนะคะ
ทางเพจของที่นี่ชลบุรีได้โพสต์กำหนดการเอาไว้บอกว่า
วันสงกรานต์ของจังหวัดชลบุรีตอนนี้ชลบุรีเตรียมเล่นน้ำสงกรานต์กันยาวๆเลยนะคะ โอ้
มาฟังกัน ให้ดี นะวันที่ เก้า เมษายนนะคะ วันไหล บอวินที่สะพานสี่ค่ะไหลจริงแม่เมื่อ ก่อน
ถ้าพูดถึง สิบสาม เมษาแล้วเนี่ยก็ก็คือประเพณีสงกรานต์เมืองชลบุรี
ถ้าไม่ทันเป็น สิบสี่ เมษาก็ไปวันไหลพนัสนิคมค่ะ
เมษานะคะยังทันอยู่นะคะวันไหลเกาะโพค่ะ
แต่ถ้ายังไม่ทันอีก สิบหก สิบเจ็ด สองวันนะคะ วันไหลบางแสน
โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่ารถติดขนาดไหน
วันที่ สิบแปดค่ะคุณคะวันไหลนาเกลือวันไหลบางพระวันไหลเกาะสีชัง
ถ้ายังไม่ทันอีกก็ยังได้อีกนะคะ สิบเก้า เมษาค่ะ
วันไหลพัทยาค่ะ ตรงนั้น น่ะโห ทุกๆหาดเลยทีเดียวนะคะ เออเอา สิ
ยังนะคะ ยังไม่ทันอีกนะคะ ขอเป็น ยี่สิบสาม แล้วกัน
เลยไปหน่อยหนึ่งเป็นวันไหลบางเสร่และปิดท้ายวันที่ ยี่สิบสาม เมษาเลย
แล้วกลับมาทำงานยังทันอยู่นะคะวันไหลบ้านบึง
อยากรู้ว่าจะมีใครตามเก็บครบทุกพิกัดทุกไหลไหม
คิดว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นคน
เป็นคนแถวนั้นเนี่ยจะไหลยาวกันไป
นี่จะไหลมาถึงฉะเชิงเซาถึงกรุงเทพถึงอะไร เกือบแล้วล่ะ
วันไหลบางใส่หรือพระประแดงอันไหนเลสช้าสุดนะคะ

ก็สิบสามสิบสี่ไงดาราประเทศเกาหลีเธอ

ฉันไปเผาศพพรุ่งนี้ กลางวันขอฉันไปมูก่อน
ปีคืออะไรรู้ไหม เผาศพพระไม่มีญาติ เขาก็ จะเอา เออพี่จะ เชื่อเผาศพพระไม่ ค่ะ อืม ผี ไม่มี สาธุ
คือโรงพยาบาลส่งเขาจะเอาศพพระไม่มีญาติอะไป
เผาที่วัดพระพิเรน เออเวลาไป อุ้ยดีจัง
รจักรหรือเปล่าตรงเนี้ย เขาทำมาเป็นหลายสิบปีแล้ว ก็เลยเชื่ออันนี้ใครใครใคร น่าจะใช่ เหรอโอ้ยบอกต่อ
แบบรู้สึกดวงใหม่ดีดวงโดนดาวเสาดาวเสาอะไรอย่างเงี้ย
เติมน้ำมันพระเผาศพพระไม่มีญาติ

จินัลของจริงคุณแม่มดดำอะต้องนั่งกระบะกับรถพี่
พี่พศต้อง เริ่มจาก สี่สี่แยกนี่เลย เออพจน์อานนท์สมัยก่อนอืม

แต่เมื่อก่อนนี่สงการนี่ก็ขึ้นท้ายกระบะเหมือนกันนะ

มันคือที่สุดแล้วอะ และที่ที่ที่เล่นสนุกสุดตรงที่ไหนรู้ป่ะคะ ที่สุด เลย

ใช่เชียงใหม่ลำพูนลำปาง ไม่ใช่ไหมก็จะ

ทาวิสก๊อตก็เข้ามาเล่นนะ
ราระดับโลกดาราระดับโลกอะ
มาเล่นน้ำสงกรานต์กัน ถูก ตอนนี้ทุกคนแข่งกันแบบว่า แบบตัว ไปพัทยาไหลวันไหนแล้วทีเนี้ย ถูก ไปเลยวันที่เก้า

วันที่เก้านี่คือลางานทั้งเดือน ดาราเกาหลีน่ะ

ชะนีนางแบบเยอะเกินอะ

มาเล่นด้วย เออนะ หนูไปหนูโทรหาพี่พี่รอรับโทรศัพท์
อยู่บ้านค่ะไม่กลัวค่ะ

กรานต์กลัวคนเยอะมาก

คุณเอ๋ยกลับมาถึงบ้านแม่จำไม่ได้
หน้าดำหมดเลย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
บ